เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ที่ครอบครัวของคุณปิงจากจังหวัดพัทธลุงนะครับ

ตอบโจทย์เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ล้านบาท
วันนี้สี่ชีวิตจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
เคยดูรายการเราใช่ไหมครับ เคยดูค่ะ

ก็พอสมควรค่ะ
พร้อมไหมครับพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้ว
เชิญแม่ปิงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว

ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถาม ค่ะ

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนบ้านน้ำตก
เรื่องที่สองข้าวมันไก่
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่ความรู้ชั้นอ

เลือก ข้าวมันไก่ค่ะ

เคยทำอาชีพขายข้าวมันไก่เหรอครับ

ทำเป็นข้าวกล่องขายค่ะ
สิ่งที่ต้องทำมันมีมันมีอะไรบ้างอะครับ
ข้าวมันไก่แต่ละห่อแต่ละวันที่เราต้องทำ

ใส่กล่องแล้วก็ใส่น้ำจิ้มใส่ผัก

ยังจำได้นะ ว่าตักข้าวยังไงอะไรยังไงนะ
เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีเนื้อไก่มีเลือดไก่

แล้วก็พัชนะสำหรับใส่ก็คือกล่อง

นี่คือตัวอย่างที่เราทำให้ดู
นะครับตักข้าวใส่กล่องปั๊บ
มีไก่ห้าชิ้นมีเลือดหนึ่งชิ้น
แตงกวาสองชิ้นแล้วก็โรยด้วยผักชี
ใส่น้ำจิ้มมาพร้อมเสิร์ฟ

ต้องการผู้ช่วยไหม ใครล่ะครับ ต้องการค่ะ

นี่คุณให้เขาช่วยคุณตลอดเลยนะ

จริงแล้วไข่เคยช่วยทำอาชีพนี้มาก่อนไหม?

จัดเตรียมข้าวมันไก่พร้อมขายให้ได้ทั้งหมดสิบกล่อง
ภายในเวลาสามนาทีครับ

พอมัดยางเสร็จกล่องที่สิบเสร็จปั๊บ

โอ๊ย

๓นาทีนะครับ

จิ้ม

ไม่เป็นไร

ที่ผมเปิดเปิดเช็คหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะ
น้ำจงน้ำจิ้มอยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ
ดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
กล่องพอดีเลยนะครับ

ภารกิจนี้ทำได้ไหม

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อไข่ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เลือก โลโซค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องโลโซให้พ่อไข่ครับ
พี่ไข่ชอบร้องเพลงให้ฟัง

วันนี้เห็นตัวเป็นแล้วอาจารย์ไข่ก็มา

เชิญพ่อไข่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อาจารย์ไข่ตอนนี้งานเยอะไหมครับ

ผมหมายถึงงานร้องเพลงนะอาจารย์
ชอบฟังเพลงของโลโซเหรอครับ

เขาเป็นไอดอลของเราเลย อ๋อ
เราได้มาจากโลโซนี่เอง

ชอบเลยเหรอครับ ที่บ้านมีเทปไหม
ก็แต่ก่อนฟังเป็นม้วนอยู่ ฟังยังเป็นเทปคาสเซ็ตอยู่ ชอบอัลบั้มไหนเป็นพิเศษครับ ปกแดงตอนนั้น สิบสอง ปกแดงครับ
ใช่ไหม ครับผม ในปกแดงอะ ครับผม สิบสองเพลงเนี่ยจำได้เกือบทุกเพลงเลยไหม
ผมเลือกฟังบางเพลง เออในปกแดงนี่ฟังฟังอะไรมากที่สุดพันทิพย์พันทิพย์เคยรักฉันบ้างไหมฝนตกที่หน้าต่าง นี่ร้องได้บ้างไหมเล่า เคยรักฉันบ้างไหมขึ้นยังไง แล้วก็มาถึงวัน

เดี๋ยวคว่ำ บอกร้องไม่เป็น บอกร้องอุ้ยดุนะดุ
บอกร้องไม่เป็นไงร้องเลยเห็นไหมแค่ถามนะ
แสดงว่าอยู่ในใจเลยเนอะชอบเนอะ
สมาธิดีนะพ่อไข่นะ
เกี่ยวกับเรื่องโลโซนี่แหละครับที่คุณชอบ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงสุดท้ายในอัลบั้มปกแดงคือเพลงอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งโชคดี
ตัวเลือกที่สองทุกลมหายใจ
ตัวเลือกที่สามเราและนาย
ตัวเลือกที่สี่ลาจากเธอ

พอเห็นปุ๊บผมเลยตอบเพลงโชคดีเนี่ยน่าจะใช่
ตัวเลือกที่หนึ่งโชคดีครับ

แต่ครึ่งทางหลังนี้เป็นครึ่งทางที่สำคัญมาก

ไข่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
โรงเรียนบ้านน้ำตก

อสาม โรงเรียนบ้านน้ำตก

โรงเรียนบ้านน้ำตกนะครับผม

เชิญน้องมาปลางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
มะปรางเรียนที่โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนบ้านน้ำตกค่ะ

เอาละลูกเคยเห็นกำแพงนี้ไหม
มีภาพขึ้นให้หน้าจอเคยเห็นไหมลูก

โรงเรียนบ้านน้ำตกของอนุบาลค่ะ

อยู่ตรงที่อนุบาล

จะมีรูปวาดนะฮะปลาอยู่ชนิดหนึ่ง
นี่คือปลาอะไรลูก ปลาโลมาค่ะ ปลาฉลามด้วย ปลาโลมา ปลาฉลามด้วย กับปลาโลมาเหรอลูกเหรอ เอาละ คำถามนะลูก อยู่ที่กำ
แพงนี้แหละลูกสมาธิดีนะคะมะปราง
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ตัวการ์ตูนปลาฉลามสีใด ไม่ได้อยู่
บนกำแพงนี้ ตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วง

ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ตอบตัวเลือกที่สามค่ะ สีส้ม
จำได้ว่ามันมีสีม่วง สีแดง แล้วก็สีฟ้า สีชมพูค่ะ
กำแพงนั้นหนูมั่นใจว่ามันไม่มีปลาฉลามสีส้มค่ะ
ตัวเลือกที่สามสีส้มครับ

เหลืออีกหนึ่งชีวิตในบ้าน
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกำปั้นขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่อง บ้านของเรา

ทำไมเลือกความรู้ชั้นอสามให้น้อง

น้องเรียนอนุบาลสามอยู่ด้วยนะครับ

ขอเชิญน้องกำปั้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
กำปั้นลูกนับเลขได้ยัง

นับได้ถึงเลขอะไรแล้วลูกตอนนี้

ก็ขีดเป็นวงกลมอย่างนี้เขาเรียกวงกลม

เกี่ยวกับเรื่องรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยลูก

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามพร้อมกันเลยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คำถามนี้ง่ายมากครับ

ตัวเลือก ที่สอง
ที่สองวงลีกี่รูปครับ
สี่ลูก

นั่นหมายความว่าเราได้ช่วยครอบครัวเราไว้ได้นะลูกนะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปแล้ว
มาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่ปิงนะครับ
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

พร้อมขายใส่กล่องนะครับ

ภายในเวลาสามนาที

ครอบครัวแม่ปิงทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้